ท่านผู้ชมครับพวกที่ชอบก่อเรื่องก่อราวทะเลาะวิวาทตีรันฟันแทงกันเนี่ย
มันไม่เลือกงานจริงนะ งานอะไรก็ได้ขอให้แบบเจอกันเถอะตีกันทุกนะตีกันตลอดนะครับ
ที่นางรองบุรีรำนะครับมีการตีกันเกิดขึ้นนะที่คอนเสิร์ตงานเข้าพรรษา
ถึงขั้นตายหนึ่งเจ็บสี่นะครับ ทางนายสนิทเทพเนาผู้ใหญ่บ้าน
บ้านหนองปลือตำบลลำไซโยงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
หลังเกิดเหตุก็พยายามช่วยกันแล้วแต่ว่าเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ
วันนี้ได้นำตัวผู้ต้องหานะครับก็คือนายนพรัชบุญมีหรือนายเขียว
อายุยี่สิบหกปีมาพบตำรวจสพนางรองนะ หลังจากที่ในเขียวนั้น
เป็นผู้ที่ก่อเหตุนะครับในการทำให้เขาเสียชีวิตไปหนึ่งบาท
เจ็บสี่ที่ตีกันในงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้แต่ว่าในเขียวยังให้การปฏิเสธ
อยู่นะครับอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เกิดเหตุแล้วก็มีหลักฐานสำคัญในการก่อเหตุนะครับนำตัวในเขียวไปสอบสวน
วันเกิดเหตุมีกี่คนที่ไปกันและมีใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จะได้ตามตัวมาสอบสวนยืนยันว่ายังไงก็จับไม่ผิดตัวนะฮะ
ถ้าคิดว่าคนอื่นทำแล้วตัวเองไม่เกี่ยวข้องไปหามา
บอกมาว่ามีใครบ้างที่จะเป็นพยานให้ได้เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่มีการ
คอนเสิร์ตก่อนวันเข้าพรรษา ทำให้นายนัทพลวิชัยกูล
หรือว่าในเต้อายุยี่สิบเอ็ดปีฉายาเต้หนองกันงาเสียชีวิต
แล้วเพื่อนที่มาด้วยกันอีกสี่คนได้รับบาดเจ็บครับ ลักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบนี้นะคะ
นางสาวสุวนันขวาขุนทศอายุยี่สิบสองปีเป็นคนที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายนัทพล
เขาเล่าให้ฟังบอกว่ากลุ่มของพวกเธอเนี่ยค่ะไปเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษา
มีคอนเสิร์ตก็ไปดูคอนเสิร์ตกันคอนเสิร์ตเลิกขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
มีคนไปแอบข้างทางปาก้อนหินใส่แต่ว่าเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์นำหน้าไปก่อน
ก็ขี่หนีขี่หลบก็ตั้งใจจะหนีกันนะคะหลบก้อนหินแต่มันมีก้อนหินไปโดนเธอ
นายนัทพลก็เลยจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็เบิ้ลเครื่องทีนี้
ไอ้พวกที่แอบอยู่ข้างทางมันออกมาเลยออกมาสองคนก่อน
ในมือเนี่ยถือท่อนไม้ขนาดเท่าข้อมือมารุมตีศีรษะนายนัทพล
ตัวเธอก็ร่วงตกจากรถจักรยานยนต์ลงไปแล้วก็มีคนออกมาจากข้างทางอีกหลายคนเลยค่ะ
รุมนายนัทพลจนหมดสติแล้วก็หนีกันไปนี่ยังดีมีพลเมืองดีผ่านมาเห็น
ก็เลยแจ้งตำรวจและกู้ภัยเธอก็เลยรอดมาได้นะคะ
ส่วนนายนัทพลนั้นเสียชีวิตทางเจ้าหน้าที่บอกว่าที่เนี่ยจัดคอนเสิร์ตสองวัน
ช่วงเข้าพรรษาแล้วมันก็ตีกันทั้งสองวันเลยนะคะ
โอ้โหลักษณะก็คือคอนเสิร์ตเสร็จมาดักกันหน้างานดักกันข้างทาง